คุณผู้ชมครับมาดูที่อ่างทองชายวัยสี่สิบสองปี
เกิดอาการคลุ้มคลั่งจะทำร้ายคนในบ้าน
ถือมีดเดินไปเดินมาบางครั้งก็โหกเวกโวยวาย
แต่บางครั้งก็พูดคนเดียว
ญาติต้องรีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ให้เข้ามาช่วยกันในการรวบตัวหน่อยนะครับ
คือทั้งตำรวจภูทรโพทองทั้งเจ้าหน้าที่ทหารเนี่ย
รุดไปยังบ้านเลขที่ ยี่สิบสาม หมู่ สี่ ตำบลคำหยาดอำเภอโพทองจังหวัดอ่างทองนี้นะครับ
เพื่อตรวจสอบเหตุชายคุ้มคลั่งคว้ามีดจะเข้าทำร้ายคนในบ้าน
โดยที่เกิดเหตุเป็นบ้านไม้ชั้นเดียวยกพื้นสูง
มีชายคุ้มข้างตะโกนโวยวายบ้างและบางครั้งก็พูดคนเดียวบ้าง
ทั้งยังเดินไปเดินมาอยู่บริเวณใต้ถุนบ้าน
เจ้าหน้าที่จึงพยายามพูดจาหวานล้อมนะครับ
แล้วก็หาจังหวะในการเข้าชาร์จจนสามารถรวบตัวผู้ชายคนนี้ได้สำเร็จ
เป็นผู้ชายที่ใส่เสื้อสีแดงนะนะเดินไปเดินมาอยู่ใต้ถุนบ้านเนี่ยนะครับ
ทราบชื่อต่อมาก็คือนายวินัยเทศจันทร์อายุ สี่สิบสอง ปี เป็นผู้ป่วยโรคจิตเภทนี่
จังหวะที่เจ้าหน้าที่เข้าไปชาร์จตัวได้นะครับ
จากการสอบถามญาติของนายวินัย
เล่าว่าเคยพานายวินัยไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลศรีธัญญาจังหวัดนนทบุรีมาก่อน
เมื่อมีอาการดีขึ้นก็ได้กลับมาอยู่ที่บ้านแล้วก็ยังคงรักษาอาการอยู่นะ

ซึ่งในช่วงที่อาการปกตินั้นนายวินัยก็จะเป็นคนขยันขันแข็ง
ช่วยงานเป็นอย่างดีนะครับ
แต่ว่าพอช่วงเช้าสังเกตเห็นว่านายวินัยเริ่มพูดคนเดียวแล้ว
จากนั้นพอช่วงบ่ายก็มีอาการโวยวายคลุ้มคลั่ง
แล้วก็คว้ามีดถือไว้ในมือตลอดเวลา

ดังนั้นทางญาติเองคนในบ้านเองก็ต้องรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ให้เข้ามาช่วยเหลือนะครับ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็มอบหมายให้ทีมอาสากู้ภัย
พานายวินัยไปส่งโรงพยาบาล
เพื่อทำการรักษาตัวต่อไปนะครับ